อ้าวเคสนี้ต้องถามว่าใครเป็นคนทำ
หนุ่มเลี้ยงวัวชนที่จังหวัดตรังถูกยิงตายหลังบ้านตัวเองค่ะ
ไม่มีใครรู้ด้วยว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยทุกคนได้ยินเสียงปืน
แต่ไม่เห็นคนยิงและไม่คิดว่านั่นจะเป็นการฆาตกรรมด้วย
คนที่มาพบศพคือน้องชายผู้ตายนะคะตอนประมาณสักตีสี่อะค่ะ
เช้ามืดจะมายืมมอเตอร์ไซค์พี่ชายเอ๊ะ
แปลกทำไมหลังบ้านไฟเปิดประตูเปิด พอเดินมาดูอ้าว
พี่โดนยิงตายเฉยเลยตำรวจสพวังวิเศษ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างวังวิเศษลงพื้นที่นะคะ
บ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังค่ะ
ผู้ตายชื่อก้อยนะคะนาธพลยอดการอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของบ้านนอนหงายเสียชีวิต
ตามลำตัวเนี่ยมีร่องรอยกระสุนปืนหลายจุดเลย
คาดว่าน่าจะเป็นปืนลูกซองแล้วลูกกระสุนเป็นลูกปลายนะคะ
ใกล้ศพมีไฟฉายคาดหัวตกอยู่หนึ่งชิ้นด้วย
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะคะ
ได้คุยกับน้องชายที่เป็นคนพบศพคนแรก
เขาบอกว่าคืนเกิดเหตุเนี่ยคือคืนสิบหกเมษายนค่ะ
พี่ชายมากินข้าวบ้านแม่กินเสร็จก็เดินกลับไปที่บ้านตัวเอง

ไม่มีใครรู้เลยว่ามีคนร้ายเนี่ยซุ่มดักยิงอยู่หลังบ้าน
ทีนี้คิดว่าช่วงที่พี่ชายเดินไปดูคอกวัวชนหลังบ้านอะ
น่าจะถูกคนร้ายที่ดักรออยู่ยิงเข้าอย่างจัง
เพราะกระสุนเข้าเบ้าตาขวากับลำตัว
แล้วกระสุนเนี่ยกระจายไปหลายรูค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดบันทึกเสียงปืนได้
ตอนสองทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีเสียงปืนดังขึ้นสองครั้ง

คือมุมนี้ไม่เห็นเหตุการณ์หรอกแต่ว่าได้ยินเสียงปืนชัดเจน
ตอนนั้นจริงคนในบ้านไม่ใช่ไม่รู้นะคะว่าเสียงปืน

เนี่ยก็สงสัยกันเสียงมาจากไหน
แต่ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าตัวพี่ชายชอบยิงปืนล่าสัตว์อยู่แล้ว

ก็เลยคิดว่าเออพี่ไปหาหนูหานกอะไรหรือเปล่า
ก็เลยพานกลับเข้าบ้านเพราะไม่เจออะไร
เดินไปเอ้าประตูหลังบ้านก็เปิด

เดินอ้อมไปดูเท่านั้นแหละเอาพี่ตายแล้วอะค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องที่เขาอยู่วงการวัวชนไหม
เหตุเรื่องการแข่งวัวชนเรื่องอะไรหรือเปล่าน้องชายบอกไม่น่าเกี่ยว
เพราะว่าตอนนั้นน่ะวัวชนของพี่อยู่ระหว่างรักษาตัว
ยังขึ้นชนไม่ได้เพราะฉะนั้นยิงไปก็มันไม่มีเหตุผล
ทีนี้พอตรวจสอบกล้องวงจรปิด น่าแปลกที่ไม่เห็นรถคนร้ายขับเข้ามาเลย
คิดว่าน่าจะเป็นคนรู้จัก
ต้องเป็นคนที่เคยเข้ามาบ้านของพี่ชายถึงได้รู้เส้นทางหลังบ้าน
ที่มันต้องเดินเลาะสวนปาล์มแล้วก็เลี่ยงเส้นถนนหลักค่ะ คนร้ายไม่ได้ปายันปานะมาครับ อืมเพราะว่าคือถ้ามาก็คือถนนทั้งเส้นนี่คือญาติเราหมด ครับตรง
เพราะว่าในกล้องวงจรปิดไม่มีรถเข้าออกช่วงเวลานั้นครับ มันเป็นจังหวะเดียวเหมือนเหมือนคนที่มายิงคือรู้ว่าแกอยู่คนเดียว ครับครับครับครับคนในเนี่ยครับ โหนี่คุณผู้ชมส่งข้อความมาแซวทันทีเลยพี่อุ๋ย ว่ายังไง
บอกสงสัยคนร้ายต้องรักมากแน่ถึงยิงเขาตายแบบนี้

บอกว่าลูกแม่ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย
วันมันก็อยู่แต่บ้านเลี้ยงวัวของมันไป
ส่วนคนร้ายเนี่ยแม่เชื่อว่ายังไงต้องเป็นคนใกล้ตัวแน่

เอาเท่าที่แม่เคยเห็นเพื่อนของลูกแม่นะ

สองคือกลุ่มเพื่อนที่เคยเข้ามานั่งเล่นที่บ้าน
และสามคือกลุ่มเด็กตัดย่าเด็กเลี้ยงวัว
เนี่ยสามกลุ่มหลักที่เคยมาบ้านลูกแม่
แล้วก็รู้เส้นทางป่าหลังบ้านเป็นอย่างดี
ส่วนเพื่อนบ้านที่เคยมีกรณีพิพาทที่ดินกับลูกชายแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
คือ วันเกิดเหตุเนี่ยแม่รู้มาว่าเพื่อนบ้านเขาไม่อยู่บ้าน
และนี่ก็ตั้งแต่เกิดเหตุมายังไม่ได้คุยกันเลย
เสียใจเสียใจมากเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ไหมว่า มาอันไหมว่า ไม่เสียใจมากก็โกรธแต่ไม่ทำได้ไม่ได้เพราะไม่ไม่เห็นนะเนาะ เออ ผมไม่ได้เห็น อยากให้ตำรวจจับไม่ได้ไวๆนี่ก็ทำไม่ทำไม่ได้ทำไม่

เผื่อว่าจะได้คุยได้สอบถามอะไรหน่อยว่า
มีใครอยู่ไหมวันนั้นได้ยินอะไรหรือเปล่า
ไม่มีคนอยู่บ้านนะคะล็อกประตูบ้านไว้ด้วย

มีหมา สองตัวนอนเฝ้าคอกวัวอยู่ค่ะ

ตรงที่ว่าเอ๊ะถ้ามีคนร้ายมาดักซุ่ม

เพราะดูจากจุดยิงแล้วก็น่าจะแถวนี้แหละ
ก็เลยทำให้หลายคนปักใจเชื่อว่า
อย่างน้อยที่สุดคนร้ายน่าจะต้องเป็นคนรู้จักหรือไม่ก็คนใกล้ชิด